ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินไปจุดไฟเผาพระพุทธรูป

เราถามพร้อมกันว่าทำไปทำไม
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มได้เขาบอกว่าเครียด

เครียดเมายา เมา

เหตุการณ์นี้อย่างที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวาน
เพจดังวารินชำราบบ้านเห่า

แขนยาวสีดำมีฮูตคลุมศีรษะ
เกงขาสั้นรองเท้าแตะเดินมา
อันนี้คือร้านสมัยใหม่สังขพันธ

พระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยอยู่หน้าร้าน

พลาสติกที่คลุมอยู่อะไรแบบนี้นะฮะ

นะเพราะตั้งไว้หน้าร้านริมถนนเพราะเป็นองค์ใหญ่มาก

คำชมพูอายุยี่สิบสี่ปี

เผาเสร็จปุ๊บหนีไปฟังหมอลำนู่น

เผาเสร็จปุ๊บไปฟังหมอลำแล้วก็ปั่นจักรยานออกไป
จนกระทั่งหกโมงเช้าของเมื่อวาน
ตำรวจไปพบตัวนายพงศกร

อยู่ที่บริเวณทางเข้าบ้านห้วยไผ่
เลี่ยงเมืองอำเภอวาลินชำราบ
ก็เลยเข้าไปจับกลุ่มนี่นายคนนี้ครับ
แล้วก็เอาภาพวงจรปิดให้ดูใช่ใช่ไหม

พงศกรยอมรับว่าเป็นคนในภาพจริงเผาจริงอะไรจริงนะฮะ
พงศกรเขาบอกว่าเขาเนี่ยชักชวนเพื่อน
ชื่อว่าในหมูไปนั่งดื่มเหล้าขาวกัน
ดื่มเหล้ายังไม่พอนั่งดมทินเนอร์ไปด้วย
เมาทั้งเหล้าเมาทั้งทินเนอร์นะฮะ
พอดมเสร็จปุ๊บแยกย้ายกันกลับนะฮะ
ตัวเขาเองเดินทางมาตลาดโต้รุ่งที่วรินชำราบ
ร้านที่เกิดเหตุนะฮะประกอบกับความเมา
แล้วก็ทะเลาะกับพี่ชายมาไหนจะดมทินเนอร์มาอีกนะฮะ
ไม่รู้ว่าเครียดจริงหรือว่าอ้างเฉยแต่สุดท้ายก็คือเมาแหละครับเมายาด้วยนะฮะแล้วก็เมาเหล้าด้วย
แล้วก็เนี่ยฮะองค์พระท่านก็ไหม้แบบนี้เลย
แต่ว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นแม่ของ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวารินชำราบด้วย
ก็บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุตัวดิฉันนอนอยู่ชั้นห้าของบ้าน
เพื่อนบ้านโทรมาไฟไหม้ไฟไหม้ก็ลงมาดูก็ดับไฟกัน
โชคดีไม่ได้ไหม้ร้านไหม้แค่องค์พระ
เพราะมันมีพลาสติกหุ้มเอาไว้อีกทีหนึ่ง
จากการตรวจสอบนะฮะองค์พระพุทธรูปเนี่ยเป็นปางประธานพรหนึ่งองค์เสียหายไป
ราคาองค์พระนี้สี่หมื่นบาท
หน้าตักกว้างก็สักประมาณสี่สิบนิ้วได้

แต่ว่าส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยพงศกรเนี่ย

ฐานบุกรุกมาก่อนแล้วก็ลักทรัพย์มาแล้ว

จะพ้นโทษมาห้าเดือนแล้วก็มาก่อเหตุ